พูดถึงเรื่องเหล้าก็ต้องมาดูเรื่องของการตรวจร้านเหล้ากันหน่อย
นะฮะย่านมหาดไทยซอยมหาดไทยเนี่ยนะครับ
มีชุดเฉพาะกิจหลายหน่วยงานเมื่อคืนนี้ได้เข้าตรวจสถานบริการนะครับ
หลังมีประชาชนร้องเรียนแล้วก็พบว่ามีการกระทำผิดซ้ำครับ

กรมสรรพสามิตรกระทรวงสาธารณสุขและก็ตำรวจนครบานวังทองหลาง
ได้นำกำลังเข้าตรวจสอบร้านโกดังเหล้า
แล้วก็ร้านและผับนะครับในซอยมหาทัยเขตวังทองหลาง

จากการตรวจสอบก็พบนักเที่ยวกำลังดื่มสุรา
เจ้าหน้าที่จึงเข้าแสดงตัวพร้อมทั้งยึดของกลาง
วารกูสามเตาใบเสร็จชำระเงินสุราไทยและก็ต่างประเทศ
แล้วก็เจ้าหน้าที่รวบรวมไว้เป็นหลักฐานครับ
นายรณรงค์ทิพย์สิริผู้มนวยการส่วนกำกับและตรวจสอบ
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยก็เปิดเผยครับว่า
ได้รับการร้องเรียนจากประชาชน

ส่งเสียงสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน
เสียงดังกลางค่ำกลางคืนไม่ปิดตามเวลา
ได้ส่งเจ้าหน้าที่ปลอมตัวแล้วก็แฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยว

ซึ่งก็พบว่าทางสถานบันเทิงได้กระทำผิดกฎหมายจริง
จำหน่ายสุราเกินเวลาแล้วก็เปิดสถานบริการ

ส่วนข้อหาอื่นขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ที่ตำรวจจะนำไปตรวจสอบประกอบสำนวนคดีนะครับ

เหล้าเขาเขียนสละเอลอลิงไม่เอกแล้วก็สระ
เล่าแบบเล่าเรื่อง ไม่ใช่ เล่าเรื่อง เอาไม่เอก ใช่

ไม่ใช่เหล้าแบบนั้นนะเขาก็แปลงคำไง

เคยถูกดำเนินคดีมาแล้วเนื่องจากเปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับ
วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็มีคำสั่งปิดให้บริการ
แต่ยังคงลักลอบเปิดให้บริการอย่างต่อเนื่อง
จนกระทั่งถูกตรวจสอบเมื่อวานนี้นะครับ